ที่ขับรถนำหน้าเขาอยู่นะครับเป็นรถเก่งนะครับ
คนขับเนี่ยเปิดกระจกแล้วก็ยื่นออกมานะฮะ
ที่ออกมานอกกระจกรถเนี่ยมันคือแมวนะครับ

ไกลมาห้อยทำไมวะ เห็นไหม นั่นน่ะเฮ้ยมันจะปล่อยเปล่า นั่นน่ะ มันจับแมวห้อย
นั่นฮะ โอ้ยแล้วแมวก็พยายามจะเกาะมือแบบตะเกียกตะกาย
ดูสิฮะคือทีแรกเขาก็คิดว่าเอ๊ะสงสัยจะโยนแมวทิ้งหรือเปล่า
ก็ก็ไม่ได้โยน แล้วก็จับแมวห้อยแมวมันก็เกาะมันกลัวตก
มันก็เลยผ่านไปนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเข้าขวาแล้วก็ยูเทิร์นไปอีกฝั่งหนึ่ง

โอ้โห มือจับเอาไว้อะค่ะ มือนะ
อ่า

เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ถนนสายเลยเชียงคานในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งที่บ้านโป่งตำบลนาแขม
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับเขาขับรถไปนะฮะ
ทีแรกก็ขับตามกันไปนี่แหละอยู่คนขับคันข้างหน้าก็จับคอแมว
ยื่นออกมานอกรถ ก็ลุ้นกันอยู่เอ๊ะนี่แบบนี้หรือว่าเขาจะปล่อยแมวทิ้ง
ก็ไม่ปล่อยทิ้งถนนนะฮะ คิดว่าอาจจะเห็นว่าข้างหลังมีรถตามมาหรือยังไง
เขาก็ยื่นมือกลับเข้าไปเอาแมวกลับเข้าไปในรถ
สักพักหนึ่งยื่นมือออกมาอีกยื่นแมวออกมาแบบนี้อีก
แล้วก็จับขาแมวห้อยหัวแมวลงกับพื้นถนนนี่สุดท้ายเนี่ยมามาคลาดกันตรงนี้
เพราะว่าเขาต้องตรงไปนะครับส่วนรถคันนี้เนี่ยชิดขวาแล้วก็ยูเทิร์นไปฝั่งนู้น
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าแมวตัวนี้เป็นยังไงแล้ว
ระหว่างที่รอยูเทิร์นอยู่ก็เห็นรถเก๋งคันสีทองตามคลิปนะครับ
เขาขับรถมาแล้วก็ เอามือยื่นแมวจับแมวแล้วก็ยื่นออกมานอก
นอกนอกนอกหน้าต่างรถนะครับนอกกระจกรถ
ผมก็ยูเทิร์นไปแล้วก็พยายามขับตามเขาไป
พอสักแป๊บนึงเขาก็จับน้องยื่นออกมาอีกเหมือนเดิมครับ
ผมก็ถ่ายคลิปอีกครับ แล้วก็ขับตามไปอีกสักแป๊บหนึ่งตามในคลิปเลยครับ อ่าหรือถ้าเจ้าของรถเก๋งคันนี้ ญาติพี่น้องใครรู้จักดูอยู่ก็แจ้งเข้ามาได้ที่แอดมินเพจก็ได้นะครับไทยรัฐนิวโชว์นะไทยรัฐ ทีวีนะฮะ ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น อืม แล้วแมวยังดูตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะไม่ได้ตัวใหญ่อะไรด้วยอะเหมือนลูกแมวอะ หรืออยู่ในรถแล้วมันจะพาไปไหนแล้วมันแบบซนอะไรมากหรืออะไรยังไงมันเลยต้องยื่นออกมานอกรถ มันดูเป็น
เกิดอะไรขึ้น เออลองแจ้งเข้ามาหน่อยว่าเออปลอดภัยดีเข้าใจกันผิดหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น ทารุณสัตว์ด้วยซ้ำมิวว่า